มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับได้มีการเปิดเผยผลสำรวจ
สาเหตุที่ผู้หญิงถูกลวนลามในวันสงกรานว่ามาจากคนที่เมาสุรา
พร้อมกับเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้เร่งสร้างความเข้าใจว่าการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมาย
ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพการประแป้งที่ใบหน้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์กลายเป็นภาพชินตาและกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเพราะแทบทุกครั้งที่มีการปะแป้ง
จะตามมาด้วยการลวนลามร่างกายหญิงสาวที่ไม่สามารถโวยวายหรือเรียกร้องอะไรได้

จากผลสำรวจล่าสุดของมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลพบว่าไม่เพียงแต่วัยรุ่นเท่านั้นที่ถูกลวนลามหรือคุกคามทางเพศ
ยังพบผู้ใหญ่ที่ถูกกระทำเช่นกัน ซึ่งคนที่กระทำก็ไม่ใช่วัยรุ่น แต่เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในสภาพมึนเมา
มีคนเมาอะเขาเดินเข้ามาปุ๊บเขาไม่ขอเราอะไรเลยเขารูปแป้งเราเลย
พอรูปแป้งเราเราก็มองไม่เห็นเราก็เราก็โอ้อะไรเนี่ยรูปแป้ง
พอรูปแป้งเสร็จเขาก็จับหน้าอกพอจับหน้าอกเราก็เราก็เรียกลูกอะ
เราจะเรียกลูกเราก็มองหาลูกอยู่ไหนอะลูกก็เลยไปแล้วแต่แล้วเขาเขาเดินไป
พอเดินไปปุ๊บเขาก็จับของลับเราเลยเขาจับเราก็อายแล้วนี่เราจะร้องไงอะ
คนเยอะแยะเราคนแก่
เพราะสังคมส่วนหนึ่งมองว่าการถูกลวนลามเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
จึงอยากให้รัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างความเข้าใจข้อกฎหมาย

เพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจ
ไม่ไปละเมิดสิทธิทางร่างกายของผู้อื่น
อยากให้สังคมเข้าใจเรื่องนี้ว่า

ไม่ว่าช่วงไหน

ตรงนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานต่าง
หรือใครต่างมากระตุ้นเรื่องนี้แล้วก็บอกไปว่า

สองก็คือว่า คนที่ถูกกระทำก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพื่อที่จะเอาผิดได้ ผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมองว่าการแก้ไขปัญหาการคุกคามทางเพศต้องแก้ที่ต้นตอของปัญหา

การกระทำในช่วงเทศกาลสงกราน

ก็ถือว่าไม่สามารถกระทำได้

สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้
แต่ปัจจุบันยังแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ
คือการห้ามไม่ให้ผู้หญิงแต่งกายยั่วยุเท่านั้น
ซึ่งหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่จริงจังกับเรื่องนี้
ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการคุกคามทางเพศ
ในช่วงเทศกาลสงกรานที่เกิดขึ้นในทุกปีได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน